ส่วนช่วงนี้มาติดตามรายงานพิเศษกันบ้างนะครับ

โคสิโก้กิติศักดิเสนาเมืองโค้ชคนเก่งของไทย

ก็มีข่าวออกมาเยอะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องติดตามต่อไป

ก็ไปถามทีมชาติลาวเพราะว่าเป็นหนึ่งในย่านอาเซียน
เป็นทีมในย่านอาเซียนทีมหนึ่งนะครับที่
มีความต้องการอยากจะได้โคสิโก้ไปคุมทัพ
เหนือจากเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์นะครับ

เขานั้นฝันว่าอยากจะเห็นซิโก้คุมทีมชาติลาว

เอาละครับไปติดตามรายงานนี้กันหน่อยครับ
สุกัญญาสื่อมวลชนลาวที่มีประสบการณ์
การทำข่าวกีฬามาเกือบสิบปี
ก่อติดข่าวบอลไทยและความสำเร็จของทีมชาติไทย

รวมถึงกระแสเรื่องการต่อสัญญาของซิโก้
เขามีทัศนะว่าหากซิโก้

ทัพช้างศึกเหมือนกับไปเริ่มต้นการสร้างทีมอีกครั้ง
เพราะซิโก้เป็นคนที่รู้แบบรู้เกมของทีมชาติไทยเป็นอย่างดี
ซึ่งถ้าเป็นไปได้เขาอยากเห็นซิโก้
มาคุมทีมชาติลาวสักครั้ง
ถ้าได้มาคุมทีมชาติเราเนี่ยน่าจะเป็นการดี
เพื่อว่าทั้งเรื่องด้านภาษา
ภาษา แล้วก็การประสบการณ์ในการคุมทีม
นี่อาจจะเว้ากันง่าย
โค้ชซิโก้นี่เป็นโค้ชที่ว่าเข้าใจนักเตะหลาย
ก่อน ให้ว่าให้ว่านักเตะมีมีมีปัญหาใดก็สามารถลมกันได้เบิด
ถือว่าขึ้นอยู่กับนักเตะ
จะเชื่อมั่นโค้ชซิโก้ได้หลาย
เช่นเดียวกับพุทธดามอนจันทลาศรี
ทีมชาติไทยไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนโค้ช
เพราะผลงานกำลังไปได้สวย
มีนักเตะทีมชาติอยู่ในทีมเกือบสิบคน
แล้วก็รู้ข้อมูลมาจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะแม่นนักเตะ
หลายๆคนที่ว่าติดทีมชาติจำนวนสิบกว่าคน
ซึ่งว่าที่จะมีขึ้นในมุมมองนี้

จะติดในระดับต้นๆของการแข่งขัน
ตลอดสามปีที่ผ่านมาฟุตบอลไทยพัฒนาไปไกลเป็นอย่างมาก
ทั้งในระดับลีกและระดับทีมชาติ
ความนิยมนอกจากจะมีภายในประเทศแล้ว
กระแสฟุตบอลไทยฟีเวอร์ยังแผ่ขยายไปถึงประเทศเพื่อนบ้านย่านอาเซียน
ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนลาวรวมทำข่าวเป็นจำนวนมาก
ปะทะทีมลาวพรีเมอร์ลีกออสตาร์
ที่จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันสิบ
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน